แต่ผมเนี่ยกลัวว่าคอท่านจะเคล็ด
เพราะว่าอดีตนายกอบตท่านมากับทนายดัง

เมื่อกี้นะผมก็แหมไม่ทันสังเกตจนคุณวราพรบอก
สร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมกันร้อยกว่าบาท
อย่างที่คุณวราพรนำเรียนไปตอนต้น

อยากให้เรื่องของเธอมันมีน้ำหนักเหมือนทองที่ใส่มา
ทนายรัชพลศิริสาครครับ
พานางสาวจุธาพักนะครับ
จุธาพักหนองไผ่อายุห้าสิบสองปี
เธอเป็นอดีตนายกอบตเกาะเทโพจังหวัดอุทัยธานี

เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
สองพันร้อยหกสิบสี่นู่นน่ะนับใหม่ได้ไหม
บอกว่าสาเหตุที่ต้องนับคะแนนใหม่นะ
เพราะก่อนเลือกตั้งมีการแจกใบปลิวโจมตีเธอไง
นะครับแล้วช่วงอ่านคะแนนขานคะแนนกัน

แต่เจ้าหน้าที่ไปลงกาให้เบอร์สอง
ทำให้เธอแพ้ไปหนึ่งคะแนนครับ
ที่ผ่านมาร้องเรียนมาหลายครั้งนะแต่เรื่องเงียบ
เธอจะคิดว่าคำร้องอาจจะไม่มีน้ำหนัก
วันนี้เลยต้องสวมใส่สร้อยคอทองคำน้ำหนักร้อยบาท
มาให้เต็มคอถ้าจะตีเป็นเงินเธอบอกว่า
บนคอเธอนี้ต้องมีห้าล้านบาทนะ
เผื่อว่าคำร้องจะมีน้ำหนักบ้างครับ
พี่ไม่หวังนะว่าว่าในหีบมันจะชนะหรือแพ้
หรือว่าจะเหลืออะไรเพราะว่าสองปีแล้ว นะคะ
แต่พี่อยากให้นับใหม่เพราะว่าอย่างน้อยในหีบ
ก็ต้องรู้ว่ารอยเปิดรอยปิดรอยอะไรหรือเปล่า
ถูกไหมคะแต่พี่ขอความเป็นธรรมว่า
ถ้าร้อยเปิดมันต้องมีถูกไหมคะมันต้องมี
แล้วคือไอ้จริงก็คือเรื่องกรกตเนี่ยค่ะ
คำวินิจฉัยพี่อยากรู้ว่ามันแปลงจาก

เอา เอาใส่ทองก่อนเอา
คือใส่ท้องมันไม่มีน้ำหนักไงคะ
ทนายรัชพลนะครับก็บอกว่าที่พานางสาวจุธาพักมาร้องในวันนี้นะครับ
เพราะว่าจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของอบตเกาะเทโพที่อุทัยธานีนะ

แต่คำให้การของพยานไม่ได้ทำให้กรกตวินิจฉัยอย่างนั้น
แล้วตอนนับคะแนนก็มีการขานชื่อเบอร์หนึ่ง
มันก็เลยดูไม่โปร่งใสขณะนี้นะครับ
ก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบคำวินิจฉัยใหม่และนับคะแนนการเลือกตั้งใหม่ครับ อืม มีทั้งสร้อยมีทั้งพระเครื่องเลยนะคะคุณผู้ชม